คือก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวบอกว่า
ในพื้นที่ทุ่งนาของคุณตาคนหนึ่งอายุเก้าสิบสองปีเนี่ย
มีต้นโพออกใบมาสีเหลืองทองอร่ามนะคะ

กลายเป็นว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็กลัว
ว่าเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่สุดแล้วนะคะ
นายอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
คุณนัทพลวิถีอายุ

ของอำเภอเพลฉบับที่ เก้าทับสองพันห้า
นี่คุณผู้ชมออกแบบนี้เลยจริงจังมาก
ระงับยับยั้งการเข้าไปในพื้นที่
เพื่อไหว้อธิษฐานขอพรต้นโพ
สีทองเหลืองอารามตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
กว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
คือก่อนหน้านี้ชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่เฉลี่ยนะ
วันละสองร้อยถึงหนึ่งพันคนไปส่องหาเลขเด็ดนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วทางจังหวัดประกาศแบบนี้ก็ต้อง ก็ต้องร่วมมือกันนะคะ
อย่าไปทำผิดกฎนะคะผิดกฎหมายนะคะ
เอาล่ะนี่เรื่องราวที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ขยับมาที่อำเภอหนึ่งค่ะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เกาะคำชโนธเนี่ยเรารู้กันแหละว่าเขาปิดกันตั้งแต่
เดือนเมษายนที่ผ่านมาใช่ไหมแต่ว่าคนที่มีจิตใจศรัทธา
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาก็ยังแอบค่ะ
ไปส่องไปขอเลขเด็ดจากศาลเก่า
งวดที่ผ่านมาคุณเอ้ยต้องทุบหน้าตักแรง
มีคนดวงดีได้รับโชครับทรัพย์ไปสมใจ
ต้องแอบกลับมาแก้บนแบบเงียบ
โดยมีการจัดหานางรำมารำถวายแก้บน
แล้วก็หวังต่อค่ะนี่นี่นี่
หวังต่อนะคะว่างวดนี้หนึ่งมิถุนายนอยากได้อยากโดนเหมือนงวดที่แล้วนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าก็แอบไปส่องมาเหมือนกันนะ
เลขเด็ดเนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่นี่ไง
คุณเขาเขียนกันแบบนี้เห็นโต้งแบบนี้เลยนะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวลองไปซื้อหน่อยซิลอตเตอรี่เมื่อไหร่จะเปิดอะคำชโนดอะ เร็วๆนี้เขาบอกว่า
มีมาตรการที่เข้มงวดเพราะว่าคนแต่ละวันไปจุดนี้ก็เป็นพันๆคนเหมือนกันนะคะ
จุดต่อไปนะคะก็คือเขตเทศบาลเมืองบ้านฉางระยองค่ะ
นางสาวออนอุมาชูแก้วเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงนะ
ชื่อว่าใต้ครัวขมิ้นข้าวแกงใต้ครัวขมิ้น
ที่มีความศรัทธาไอ้ไข่กุมารเทพแห่งวัดเจดี
กระทั่งดวงดีได้รับโชคค่ะถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว

ซึ่งตัวเองตัวเธอเองเคยบอกกับทีมข่าว
ว่าจะจุดประทัดแก้บนหนึ่งพันนัด
ล่าสุดค่ะเช้าเมื่อวานนี้เอง
ก่อนจะจุดประทัดแก้บนเกิดเรื่องประหลาดใจอีกแล้วเธอบอก
ตอนแรกเธอให้แฟนเป็นคนจุดชนวนประทัด
เพราะเธอกำลังยุ่งจะเตรียมข้าวแกงขาย
แต่ปรากฏแฟนจุดเท่าไหร่จุดไม่ติดค่ะ
สุดท้ายเธอก็เลยเดินไปจุดเอง

เชื่อว่าวิญญาณไอ้ไข่มาโดนใจแล้วก็ให้โชคแน่นอนค่ะ
แล้วก็บอกว่าหลังจุดประทัดเสร็จเรียบร้อย
หางประทัดเหลือค่ะมีปรากฏเป็นเลขแบบนี้นะ
แล้วตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเธอบอกว่ามันไปตรงกับทะเบียนรถเธอด้วย
จริงแค่สลับที่กันเท่านั้นเองค่ะ
ทะเบียนเป็นแบบนี้แหละห้าเก้าสี่ศูนย์เนี่ยนะคะ
มีชาวบ้านได้ยินข่าวนี้แห่ไปซื้อกันเต็มเลยค่ะตอนนี้

คุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะทีเด็ดภูทร
สว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ชาวบ้านแห่กันไปเยอะแบบนี้แหละค่ะ
ไปขอพรขอโชคขอลาบแล้วบางส่วนก็ไปแก้บนด้วย
คุณผู้ชมทีเด็ดอยู่ตรงนี้ตามดิฉันมาค่ะ
เราไปคุยกับคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอายุห้าสิบปีแล้ว
ชื่อว่าคุณเหรียญบุษบาคนนี้เนี่ยน่าจะต้องเชื่อแหละ
เพราะว่าปีห้าแปดเธอก็เคยมาขอที่นี่
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินไปหกล้านบาท
คราวนี้กลับมาขออีกค่ะมีการเสี่ยงเซียมซีด้วยนะ
เรียนรู้นะว่าทุกคนสายตาโฟกัสไปที่เซียมซีของคุณเหรียญค่ะ

เขาบอกว่าจะเอาเลขนี้แหละไปหาซื้อลอตเตอรี่อีกครั้งหนึ่ง
ต้องตามเธอแล้วล่ะเธอเป็นคนมีโชคมีดวงนะ
ใช่ เอาไปต่อค่ะที่พยาวนะคะบรรยากาศที่วัดแม่นาเรือ

ชาวบ้านมากันทุกเพศทุกวัยมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
เจ้าพ่อลูกอ่อนหรือเจ้าพ่อยมทัศน์นะคะ
ซึ่งวิธีการขอเลขเด็ดก็คือต้องใช้มือล้วงไปในหายที่ตั้งอยู่บนแท่น

จากนั้นก็หยิบก้อนหินสีขาวในหายออกมา
แต่ละก้อนเขาจะมีเขียนเลขตัวเลขที่แตกต่างกันไปนะคะ
ก็แล้วแต่ละคนก็ได้ดวงแตกต่างกันไปเพราะว่าหินบางก้อนมันก็ไม่มีเลขค่ะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านหยิบได้ก้อนหินแบบที่มีเลขเขียนไว้
มีทั้งเยอะมากค่ะ
บางคนที่หยิบได้ก้อนหินแบบไม่มีตัวเลขก็จะล้วงใหม่จนกว่าได้เลขสมใจค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดให้คุณผู้ชมดูนะ พาไปทุกภาคแล้วค่ะจากเหนือใช่ไหมไปอีสานหน่อยค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดที่วัดสุนทรธรรมรามบ้านโคกกุงอำเภอโพชัย
โอ้โหนักเสี่ยงโชคเขาแห่กันไปที่นี่เยอะค่ะ
ไปขอโชคขอลาบจากปู่คำย่าทองซึ่งเชื่อว่าสิงสถิตอยู่ในหายหินโบราณ
กับต้นตะเคียนทองชาวบ้านนอกจากจะเอาทูบเอาดอกไม้
เอาของไปแก้บนแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแป้งค่ะ
ไปโรยขอนไม้และหายหินแบบนี้นะคะส่องหาเลขเด็ดตามความเชื่อ
บางคนบอกว่าจะจะเต็มเต็ม งวดหน้าน่าจะได้น่าจะโดนนะคะ
เก้าสี่กับเจ็ดหกสี่ แต่บางคนบอกว่าแต้มบุญแต่ละคนเนี่ย
มันไม่เหมือนกันนะ เออบางคนก็ดูแล้ว เออนั่นสิ
เลขมันอาจจะไม่ตรงกันเลขอาจจะเคลื่อน
คุณผู้ชมนานาจิตตังค์นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ค่ะปิดท้ายที่สวรรคโลกค่ะสุโขทัยชาวบ้านเขารวมตัวกันไปประมาณสี่สิบคนค่ะ
ไปดูการขุดซากเรือจุดนี้คือต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำยมสายเก่า
มันเป็นทางโค้งสารเจ้าพ่อมะขามเท่าพอดีนะคะ
ที่มาที่ไปของการขุดซากไม้ชาวบ้านมาหาปลาแล้วไปเจอเรือจมอยู่ในน้ำ
เอาเรือขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ย้ายไปที่บริเวณด้านหน้าศาลเจ้าพ่อมะขามเท่า
เรือลำนี้ค่ะเป็นไม้พยอมมีความยาวเจ็ดวากว้างหนึ่งวา
บริเวณส่วนหัวหักไปชาวบ้านพาไปดูซากเรือ
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะส่องหาเลขตามลำเรือ
บางคนก็บอกว่าเห็นสามบ้างเห็นห้าบ้าง
อ้าวก็จะถือว่าได้สองตัวเลขนี้นะคะไปเสี่ยงโชควันอาทิตย์นี้ค่ะ

วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สาม
อีกสามวันเองเอาไปพิจารณาดู

ตัวไหนมันคู่กับตัวไหนนะคะ ค่ะ เพลินๆไป